ส่วนตัวนี้ค่ะก็อยู่กับเด็กชายชั้นปสามชื่อว่าน้องหยงค่ะ
นี้น้ำมันแพงน้องหยงบอกอย่าไปขี่รถไปโรงเรียนเลยค่ะ
ขี่หมาไปแล้วกัน ขี่หมาไปแล้วกันไปดูหน่อยค่ะเจ้าโบ้ค่ะ มันจะขี่ได้ยังไงหมา
เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน ถ้าเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน อดทนอีกนิดเถิดนะ
ตกลงน้องหยงเดินไปด้วยหรือว่าหมามันพาไปเจ้าโบ้พาไป
แต่ที่แน่นี่ เออเออมันขาไปจริงขาลอยนะ ขาขึ้น
มันพาไปจริงนะ เออโลกออนไลน์ถูกใจสิ่งนี้ค่ะ ครับ
บอกแหมฝันอยากจะขี่หมามาหลายคนก็มีเป็นความฝันเหมือนกันนะนะคะ
คุณพานุพงศ์ค่ะผอโรงเรียนบ้านแก่นวิทยาที่เชียงรายเป็นคนโพสต์คลิปค่ะ
แล้วบอกเป็นความน่ารักระหว่างเด็กชายศักดิทัศน์ใจปิงหรือน้องหยง
นักเรียนชั้นปสามซึ่งน้องหยงเป็นเด็กพิเศษนะคะ
แล้วก็นี่คือเจ้าโบ้สุนัขพันธ์ไทยคู่ใจที่มันยอมให้น้องหยงขี่หลัง
แล้วพาเดินกลับบ้านโอ้แสนรู้มากเลยค่ะ
พอบอกว่าน้องหยงเป็นเด็กพิเศษไม่ชอบเข้าห้องเรียนแต่ชอบอยู่กับพอ.
แล้วก็เจ้าโบ้เนี่ยก็มักจะตามน้องหยงมาโรงเรียนด้วยค่ะ
แล้วน้องหยงก็ขี่เจ้าโบ้เล่นในโรงเรียนจนอันนี้เป็นภาพที่คุ้นตา
แล้วก็ขี่กลับบ้านแบบนี้มันน่ารักมันแสนรู้จริงแล้วมันรักน้องหยงมาก

เนี่ยค่ะคือป้าป้าประดับเนี่ยที่อยู่บ้านติดกับน้องหยงบอกปีที่แล้ว
เจ้าโบ้เนี่ยตามน้องหยงมาที่บ้านแล้วก็เห็นว่าน้องน่าจะเลี้ยงมันไม่ไหว
เขาก็เลยรับเลี้ยงเจ้าโบ้เอาไว้เนี่ยค่ะแต่มันก็รักน้องหยงนะคะ
ตัวติดกันเลยไปโรงเรียนก็ไปด้วย
ใกล้เลิกก็รออยู่หน้าบ้านจนกว่าน้องหยงจะกลับมา
เนี่ยค่ะ แม่น่ารักค่ะภาพนี้นะคะ
รักโบ้ไหม

แล้วมันกินปลาไหมหรือว่ามันขบแล้วเอามาให้หยงลูก

เหรอ แล้วมันหาอะไรได้อีก

เนี่ยค่ะเวลาเห็นปลาเห็นงูก็เห่าเตือนตลอดเลยค่ะ